สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในเรื่องของความร่ำรวยค่ะบอกเลยนะคะว่าไม่เข้าใครออกใครค่ะ
วันนี้คุณอาจจะเป็นคนธรรมดาแต่วันข้างหน้าอาจจะเป็นเศรษฐีป้ายแดงก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ
นอกจากจะขึ้นอยู่กับความขยันหมั่นเพียรแล้วนะคะก็ยังขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและดวงชะตาด้วยค่ะ
ถ้าขยันบวกกับดวงดีก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ไม่ยากเลยนะคะ
โดยในช่วงนี้ค่ะหมอไก่ได้ตรวจเช็คมาแล้วนะคะจะมีอยู่สามราศีเท่านั้นค่ะ
ดวงดีมากในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบ
ราศีที่ดวงดีนั้นจะมีราศีของคุณผู้ชมอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยค่ะ
ราศีแรกคือชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะในช่วงที่ผ่านมา
ชีวิตของคุณต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามากมายนะคะ
บางคนก็มีเรื่องให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่สบาย
หรือว่าบางคนเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของการเสียเงินเสียทอง
ต้องจ่ายเงินเยอะในช่วงที่ผ่านมานะคะ
แต่ในตอนนี้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นมากแล้วค่ะ
อุปสรรคปัญหาที่เคยขัดขวางความเจริญในชีวิตของคุณ
ก็จะคลี่คลายไปและความสำเร็จสมหวังจะเข้ามาแทนที่นะคะ
โดยเฉพาะความสำเร็จสมหวังในเรื่องของการเงินค่ะ
หากคุณหวังในเรื่องของเงินทองนะคะบอกเลยนะคะว่า
ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ไม่ว่าชาวราศีตุลนะคะจะทำอาชีพอะไรก็มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์แบบทั่วหน้าเลยค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีพิจิกนะคะ
ชาวราศีพิจิกษ์ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์เงินทับตัวค่ะ
ในช่วงนี้นะคะจะมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามาในชีวิตค่ะ
ชาวราศีพิจิกษ์มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบ
โดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากน้ำพักน้ำแรง
โชคลาภที่มาจากการทำงานค่ะ
จะมีโอกาสได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ
เรียกว่าดวงการเงินของชาวราศีพิจิกษ์เปิดแล้วค่ะ
คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินอย่างมาก

ตรงที่ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะต้องวุ่นวายค่ะ
บางทีก็จะต้องแก้ไขมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ

แต่ถ้าชาวราศีพิจิกษ์ได้มองเห็นตัวเลขเงินในบัญชีเมื่อไหร่นะคะ
รับรองว่าคุณจะหายเหนื่อยโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีมากในเรื่องของการเงินค่ะ
นั่นก็คือชาวราศรีมีนนะคะ

เรียกว่าดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศรีมีนคนไหนนะคะ
ที่ทำงานบนโลกออนไลน์นะคะ
หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนทางไกล
คนต่างชาติต่างแดนต่างประเทศต่างภาษาต่างศาสนา
หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางค่ะ
จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษ
จะมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนในช่วงนี้นะคะ

จะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบติดปลายน่วมจากการลงทุนอีกด้วยนะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีในเรื่องการเงินด้วยนะคะ
และอย่าลืมค่ะดวงดีแล้วก็ควรที่จะทำบุญบ่อย
เพื่อเป็นการเสริมวาสนาทำให้ดวงชะตาดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง